มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
ทำให้ตำรวจและทหารถูกวิพากษ์วิจารณ์มากทีเดียวนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งถูกเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปจับกลุ่ม
หลังจากที่อดีตภรรยาแจ้งความว่าผู้ชายคนนี้มีทั้งเรื่องของยาเสพติดแล้วก็มีอาวุธปืน
ที่สุดแล้วไม่ตรวจค้นสิ่งต่างแล้วไม่พบสิ่งผิดกฎหมายนะครับ
แล้วก็กลายเป็นเรื่องของการแย่งสิทธิ์ในการดูแลลูก

ผมมาก่อน เอาลูกผมมาก่อน คุณนี่อะไรอะ เฮ้ย แม่มายังแม่มายัง ไปอะปล่อยผมก่อน คุยเนี่ยยืนตรงเนี้ยผมคุยตรงนี้แหละ คุยตรงนี้ก่อน ไม่ขึ้นปล่อยผมก่อน
นี่คือคลิปเหตุการณ์ทหารและตำรวจกว่าสิบนาย
นำกำลังเข้าจับกลุ่มชายคนหนึ่งต่อหน้าครูและนักเรียน
ภายในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่พัทยา
จนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลอย่างกว้างขวางว่า
ที่มาของเรื่องนี้ใครผิดใครถูกกันแน่
จากข้อมูลของครูในโรงเรียนคนหนึ่งระบุว่า
เหตุแย่งลูกเนื่องจากชายคนที่ถูกตำรวจจับ
ซึ่งเป็นพ่อเด็กหอบลูกสาวสองคนมาเลี้ยง
หลังหย่าร้างกับภรรยาเมื่อห้าปีก่อน
ต่อมาอดีตภรรยาซึ่งเป็นแม่เด็กไม่ยอมเลยไปฟ้องศาล
อยากจะเอาลูกสาวสองคนคืนแต่ไปแจ้งตำรวจว่า
พ่อเด็กค้ายาเสพติดตำรวจก็เลยนำกำลังเข้าจับกลุ่ม

เหตุที่ต่อมาเรื่องราวดังกล่าวจากการสอบถามพ่อของเด็กทราบชื่อ
นายทาราเวลาแจ้งวัย สามสิบห้า ปี ในสภาพตาข้างซ้ายบวมเขียวช้ำ
เผยว่าเรื่องราวในคลิปเกิดขึ้นช่วงพักเที่ยงวัน
ขณะกำลังไปกินข้าวกับลูกสาวคนเล็กวัยห้าขวบที่โรงเรียน
ทีแรกเขาสังเกตเห็นตำรวจแต่ไม่ได้คิดอะไร
จากนั้นเห็นอดีตภรรยาลงมาจากรถกระบะ
นาทีนั้นรู้เลยว่าต้องมาเรื่องลูกอย่างแน่นอน
ตัดสินใจจูงมือลูกคนเล็กเดินไปหาลูกคนโตวัยเจ็ดขวบ
ซึ่งระหว่างเดินไปก็ไปเจอตำรวจสามคน
ทำการขอตรวจค้นจึงให้ตรวจแต่ก็ไม่พบอะไร
จึงพากันจูงลูกไปเที่ยวรถมอเตอร์ไซค์เพื่อกลับบ้าน
และเป็นจังหวะเดียวกันกับไปเจอครอบครัวของอดีตภรรยา
จากนั้นก็เกิดเรื่องราวตามที่เห็นในคลิป
พ่อตาเขาเนี่ยครับก็กระชากกระชากกระชากชุลมุนกันนะครับ
เขาก็หาว่าผมไปต่อยเขาแต่จริงผมไม่ได้ต่อยเขา
เขานั่นแหละครับต่อยผมแล้วก็มีพี่ชายเขาอีกสองคน
ที่เข้ามาเตะผมแต่ณเวลานั้นเนี่ยผมโดนจับอยู่อย่างนี้แล้ว
มือผมจับอยู่กับลูกแล้วเขาก็จับมือผมไว้เลย
โดยที่ลูกผมเนี่ยวิ่งไปหาคุณครูแล้ว
แล้วเขาก็ยังตามไปเอาลูกผมทั้งที่ตำรวจทหารก็อยู่
พ่อของเด็กเผยด้วยว่าตอนที่เขาและอดีตภรรยาหย่า
ร้างกันเมื่อ ห้า ปีก่อน ได้มีการเซ็นยินยอมท้ายทะเบียนสมรสว่า
ให้สามีเป็นผู้ดูแลบุตรและที่ผ่านมาได้ดูแลลูกเป็นอย่างดี
ซึ่งเขารู้ว่าอดีตภรรยาฟ้องร้องเรื่องสิทธิดูแลลูกเรื่อยมา
แต่ไม่เห็นต้องเรียกตำรวจมาจับเขาแบบนี้
สุดท้ายตำรวจก็ปล่อยตัวเพราะตรวจสอบแล้วไม่มียาเสพติด
ไม่ได้พกปืนอย่างที่อดีตภรรยากล่าวอ้างแต่อย่างใด
ส่วนประเด็นเรื่องยาเสพติดพ่อของเด็กยอมรับว่า
เคยเสพยาเสพติดจริงแต่ขอให้เป็นเรื่องอดีตไป
เพราะตอนนั้นยังเป็นวัยรุ่นซึ่งตอนนี้ได้เลิกทำแบบนั้นเด็ดขาดแล้ว
ส่วนที่สังคมออนไลน์บอกว่าคุณครูเป็นคนไลฟ์สด
ยืนยันว่าไม่ใช่ครูในโรงเรียนแต่เป็นแม่ค้าคนหนึ่งที่รู้จักกัน
แล้วบังเอิญขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดี
นับเป็นเหตุการณ์ดราม่าแย่งลูกซึ่งจุดจบของเรื่องนี้
ท้ายสุดแล้วตัวบทกฎหมายจะเป็นเครื่องพิสูจน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน